ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเซานะครับมีเหตุสลดเกิดขึ้นเช่นกันเมื่อเด็กอายุสิบสามปีถูกรถยนต์พุ่งชน จนเด็กนั้นกระเด็นไปคนละทางเลยนะครับ
ในขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนะครับที่หน้าวัดโสธร
เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดความโศกเศร้ากับครอบครัวเป็นอย่างมาก
ติดตามจากรายงานครับ นึกแล้วก็สงสารมันนะ เพราะว่าเลี้ยงมาอยู่ด้วยกันมาก็พยายามจะทำใจกันอยู่ เพราะว่ามันรวดเร็ว คือตั้งตัวไม่ทัน เพราะว่า
กลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
เกิดอุบัติเหตุนายมรกฏมันทนาอายุ สี่สิบหก ปี
ขับรถเก๋งวอนโว้พุ่งชนประสานงากับรถมอเตอร์ไซค
ขี่สวนทางมาบริเวณหน้าวัดโสธรวรารามวรวิหาร

คลาดชีวิตเด็กอายุสิบสามปีคนขี่รถมอเตอร์ไซค์
สร้างความสลดใจให้กับครอบครัวอย่างมาก
นายปรีชากุลสิริรัตน์ลุงของเด็กอายุสิบสามปี
เปิดใจกับทีมข่าวว่าทุกคนในครอบครัว
ต่างรับไม่ได้กับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ไม่ทันตั้งตัว
และประโยคสุดท้ายที่ลูกชายพูดกับแม่

ไม่กี่นาทีเหตุสลดก็เกิดขึ้น
เขาบอกเขาหิวเขาจะออกไปซื้อซื้อนมที่เซเว่น

พอซื้อนมกลับพอซื้อนมก็หายไปสักพัก
แม่เขาก็สงสัยว่าหายไปไหน
ทีนี้สักพักหนึ่งก็มีคนเข้าไปบอกว่า
ตอนแรกที่แม่เขาโทรมาแม่เขาไปก่อน
แม่ก็โทรมาเขาบอกว่าเสียแล้ว

เพราะว่ากู้ภัยเขาไปแล้วเขาดู
จากไปด้วยอุบัติเหตุของหลานชายวัยสิบสามปี

ว่าเด็กผู้เสียชีวิตขี่รถมอเตอร์ไซค

ทางครอบครัวต่างยืนยันว่าหลานชาย

แต่กรณีดังกล่าวเป็นเพราะอุบัติเหตุ

คือเราไม่ได้ปล่อยให้ออกไปแว้นตามชาวบ้านเขาตามคนอื่นเขาไม่เอา เพราะในนี้เพราะในนี้เราไม่มีเลย ในตระกูลนี้ไม่มีเลยเพราะว่าจะต้องเอาไปแว้นไม่มีทุกทีจะอยู่บ้านนี้จะไม่จะไม่มีรถให้ขี่ ไม่มีเพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยปล่อยเพราะว่าที่ปล่อยไปคือเห็นมันดึกแล้วมันก็รถมันก็ไม่มีแล้ว ถ้ารถมีก็คง
เพราะเด็กมันยังตัดสินใจไม่ได้เพราะเราก็รู้อยู่
บำเพ็ญกุศลศพของเด็กชายวัยสิบสามปี
ที่วัดเทพนิมิตรจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ต่างเดินทางไปร่วมพิธีรดน้ำศพ
เพื่อไว้อาลัยให้กับเด็กผู้เสียชีวิต
ด้านนายมรกฏมันทนาคนขับรถเก๋งวอนโว้คู่กรณี
เดินทางไปร่วมงานศพของเด็กผู้เสียชีวิต

บอกเพียงว่าจะยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
ความคืบหน้าคดีเหตุสลดครั้งนี้
ร้อยตำรวจเอกประเสริฐเดชสุภา
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองฉะเชิงเศร้า
เปิดเผยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ทางคนขับรถเก๋งเป็นฝ่ายประมาท
เนื่องจากขับรถแซงล้ำช่องจราจร

ทำให้เกิดการชนประสานงาช่วงมุมขวาของตัวรถเก๋ง

เป็นเหตุให้เด็กอายุสิบสามปีเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
พบว่ากล้องบางตัวไม่หันไปในจุดเกิดเหตุ
ส่วนกล้องตัวอื่นพบว่าไม่สามารถใช้งานได้
เมืองต้นตั้งข้อหาคนขับรถเก๋งวอนโว้
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ถึงแก่ความตายและทรัพย์สินเสียหาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน